ส่วนเรื่องของการขึ้นรับตำแหน่งนะครับ

นายกที่จะเป็นนายกคนต่อไป

หลุดปากนะนี่แหละครับคุณผู้ชม

บอกดีแล้วประชาชนจะได้มีตัวเลือก

นางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพักเก้าไกล

แต่ว่าไม่ได้ไปแสดงความยินดีส่วนตัวหรอกนะ
ก็ผ่านสื่อนี่แหละกับตำแหน่งหัวหน้าพักดี
ดีประชาชนจะได้มีตัวเลือกนะครับ
ส่วนกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงการคลังหลุดปากพูดว่านายกมีสองคน
นักข่าวจะถามคนไหนเขาพูดที่ไหนนะดอมพูดที่ไหนนะ
ตอนที่เหมาโรงเหมาโรงหนังไปดูภาพยนตร์สับปะเรอ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีจังหวะที่นักข่าวก็ถามท่านนายกเศรษฐา
นายกก็เหมือนแซวเล่นแซวเล่นกับนักข่าว

เหรออ้าวนี่แหละครับ
ส่วนเรื่องนี้คุณสิริกัญญาบอกว่าก็ต้องไปถามคุณเศรษฐาเอง

ก็คิดว่าก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ
แล้วก็ทำให้ในตลาดพรรคการเมืองไทยเนี่ยมันมีตัวเลือกตัวเลือกเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยสามารถมีมีตัวเลือก
แข่งขันกันนะคะแล้วก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ที่มีคุณแพทองทานมาเป็นหัวหน้าพรรคของทางพรรคเพื่อไทยค่ะ
ก็คงจะต้องไปสอบถามคุณเศรษฐาว่าหมายถึงใคร
ว่านายกสองคนนี้เป็นคุณเศรษฐากับคุณ แพทองธารหรือเปล่า

เพราะว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณเศรษฐากำลังพูดถึงใครบ้างนะคะ คือ
คือที่คุณหมายพูดถึงคุณเศรษฐาคุณอุ้งอิ๊ง

อื่นเนี่ยอันนี้น่าสนใจกว่าสองคนแรกอีกนะ
ผมว่าแฟนข่าวไทยรัฐน่าจะรู้คำตอบ
น่าจะรู้ว่าอีกคนนึงคือใคร

เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็อ้างถึงข้อความของคุณสุทธิชัยหยุ่น
ที่ตั้งคำถามว่าวันนี้ประเทศไทยมีนายกกี่คน
แล้วก็คุณเศรษฐามาตอบว่ามีคนเดียวครับ
เศรษฐาทวีสินครับ